อาเอกสรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดการ
พระเอกในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ

กำลังใจครอบครัวสำหรับอาเอกด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังต่อสู้กับการรักษามะเร็งอยู่
ตอนเข้าวงการภาพยนตร์ก็อาเอกก็แนะนำเหรอ?
ใช่อาเอกเป็นผู้มีพระคุณของมิ้วพี่อุ๋ยที่เล่าไป
มิ้วเคยเล่นละครเรื่องพลอยพราวแสงกับพระเอก

ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ก็เลยได้เล่นหนังของท่านมุ้ยเพราะอาเอกสรพงศ์เลยนะคะ

ก็เหมือนพี่ท็อปพี่ไทยเอกพันธ์บินบรรลือฤทธิ์

ก็สนิทสนมรักไข้กับอาเอกสรพงศ์มาก

คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเราได้รับคำยืนยันว่า
อาเอกเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งจริง

หลังจากก่อนหน้านี้เคยพบเชื้อมะเร็งก็พยายามรักษามาแล้ว
ผ่านมาห้าปีมันย้อนกลับมาอีก
หลังจากไปรักษาอาการอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ทำให้พี่ท็อปพี่ไทยต้องออกมาแถลงข่าวในเรื่องนี้
พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยนะฮะบอกว่าได้ไปเยี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าอาการป่วยมะเร็งของสรพงษ์ชาตรีพระเอกชื่อดังของเมืองไทยเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าเพิ่งไปเยี่ยมมาที่โรงพยาบาลบำรุงราช
ท่านผู้ชมดูภาพด้านบนเนี่ยนะฮะที่โรงพยาบาลบำรุงราชนะครับ
เมื่อช่วงเช้าเพิ่งไปเยี่ยมส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นภาพไปเยี่ยมมา
สักพักใหญ่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง
ท็อปพี่ไทยบอกว่าเรื่องป่วยเป็นมะเร็งของอาเอกสรพงษ์ชาตรี
เอาเรื่องมะเร็งสมองก่อน ขอชี้แจงว่าไม่ใช่นะฮะ
อาเอกสรพงศ์ไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งสมองตอนนี้เป็นมะเร็งปอดระยะที่สอง
มะเร็งปอดระยะที่สองนะครับ ซึ่งต้องย้อนไปเมื่อห้าปีก่อน
ตอนนั้นอาเอกสรพงศ์ตรวจพบมะเร็งปอด แล้วเข้ารับการรักษาผ่าตัด
เอาเนื้อร้ายที่ปอดข้างซ้ายออกไปประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร
อาการก็ดีขึ้นกลับมาใช้ชีวิตรับงานแสดงได้ตามปกติ
อันนี้มาห้าปีก่อนจนเมื่อมีนาคมปีที่แล้วสองห้า
ภรรยาของอาเอกสรพงศ์ก็คือคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์
โทรมาแจ้งข่าวกับพี่ท็อปพี่ไทยบอกว่าอาการมะเร็งของอาเอกสรพงศ์เนี่ย
กลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
ท็อปพี่ไทยบอกว่าตอนนั้นรีบไปเยี่ยมไปหาที่บ้านเลย
ไปถึงก็ค่อนข้างตกใจ เพราะพบว่าอาเอกสรพงศ์เนี่ย
โอ้โหเปลี่ยนไป สู้ผอมอะไรบางอย่างประมาณอย่างนั้นนะ ค่ะ
ส่วนที่สำคัญก็คือเหมือนกับจำไม่ได้ว่านี่คือท็อปไทย
นี่คือบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทบทวนความจำ
สุดท้ายก็จำได้นี่คือภาพนี้ ที่ไปเยี่ยมในตอนนั้น ใช่ค่ะ
ภรรยาเอกแจ้งมาว่ามะเร็งมันกลับมาอีกรอบนะ
พอไปเยี่ยมที่บ้านเนี่ยถึงจำได้ว่าโอ้เป็นใครเป็นใคร
ถึงได้นั่งคุยกันมีหัวเราะเฮฮากันบ้าง

มีนาคมปีที่แล้วนะฮะนี่พี่ท็อปพี่ไทยให้มาดูนะครับ
หลังจากนั้นอาการของอาเอกสรพงศ์ก็เหมือนกับทรงมาตลอดนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อาเอกสรพงศ์ไปกินกล้วยน้ำว้า

ครอบครัวจึงต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
แล้วเข้าห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน

ล่าสุดเช้าวันนี้ที่พี่ท็อปพี่ไทยไปเยี่ยมนะครับ
แต่ว่าอาการดีขึ้นกว่าตอนที่ไปเยี่ยม
เมื่อครั้งที่แล้วคือมีนาคมปีที่แล้วซะอีก
พี่ท็อปพี่ไทยบอกแพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว
อาเอกสรพงศ์ก็จะมีลักษณะอาการสำลักบ้างไอบ้าง
เวลาที่คุยนานแพทย์ก็จะให้ยานอนหลับเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็ได้ถ่ายภาพที่หน้าห้องของโรงพยาบาล
กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ภรรยาของอาเอก

คาดว่าอีกไม่เกินสักเจ็ดวันเนี่ยแพทย์น่าจะให้กลับบ้านได้
จะไปเยี่ยมอีกครั้งแล้วจะไลฟ์ด้วยนะแฟนจะได้
เห็นว่าความคืบหน้าเป็นยังไงจะได้หายคิดถึงกัน

ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาอาการมะเร็งนะครับณขณะนี้ที่เป็นมะเร็งปอดระยะที่สองอยู่เนี่ย
ต้องมีการฉีดยาเข็มหนึ่งก็หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทต้องใช้หลายเข็มอยู่
ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันพี่ท็อปพี่ไทยขอเป็นตัวแทนครอบครัวของอาเอกสรพงศ์
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวของสรพงษ์ชาตรี
และขอย้ำว่าสรพงษ์ชาตรีตอนนี้ พระเอกของเราเนี่ยวัยเจ็ดสิบสองปี
กำลังรักษาอาการมะเร็งที่ปอดอยู่
ซึ่งอาจจะมีเชื้อมะเร็งเนี่ยกระจายไปทั่วร่างกายอยู่บ้าง
แต่ไม่มีมะเร็งที่สมองนะฮะ
กล้วยก็เข้าไปในหลอดในหลอดลม
ทำให้พี่เอกเนี่ยอาการ คือน้องเดือนก็ตกใจหายใจไม่ออก
แล้วมุมละก็รีบจากการทำโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำให้พี่เอกเนี่ยโอเคดีขึ้นตามลำดับ
ไม่เลยครับหมอบอกว่าไม่ใช่เลยนั่นคือเป็นข่าวลือที่ออกไปจริง
แล้วพี่เอกก็แค่เชื้อมะเร็งกระจายตามร่างกาย
แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นมะเร็งที่สมองไม่ใช่เลย
อยากจะให้แฟนของคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับ

อย่าได้วิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งที่สมองนะครับ
จริงแล้ว ไม่มีเรื่องมะเร็งในสมองนะครับ
เพราะฉะนั้นที่อาเอกเข้าโรงพยาบาลในวันนี้นี่คือ
ทานกล้วยน้ำวาเข้าไปแล้วสำลัก สำลักอย่างหนัก ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ว่ากำเริบจากอาการมะเร็งนะฮะ
อาการมะเร็งเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษากันอยู่นะครับ
และตอนนี้อาเอกก็อาการดีขึ้นตามลำดับ
ก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะแฟนคิดถึงนะคะ ใช่ครับ